ท่านผู้ชมครับวันนี้ก็แจ้งล่วงหน้านะฮะ
วันนี้เราอยู่กันถึงประมาณสามทุ่มครึ่ง
เดี๋ยวมีถ่ายทอดสดศึกวันแชมเป็นชิปให้ดูนะครับ ใช่ค่ะ
เอาเริ่มต้นช่วงนี้ด้วยเหตุการณ์ที่สบาย้อยสงขลาต้องบอกว่าโหดเยี่ยมเหลือเกินนะฮะ
ทหารพรานคนหนึ่งหึงหึงโหดมาก นะใช้ปืนยิงแม่ยายแล้วก็ภรรยาของตัวเองเสียชีวิตอยู่คาบ้าน ค่ะ
อืม ยิงญาติบาดเจ็บไปอีกคนนึงแล้วก็หลบหนีไปนี่ยังหนีอยู่นะฮะ ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยที่บ้านหลังหนึ่งนะครับบ้านไร่เหนืออำเภอสบาย้อยจังหวัดสงขลา
ผู้ที่เสียชีวิตนะครับนางเรียมศรีบางอายุห้าสิบแปดปีนี่เป็นแม่ยายของคนร้าย
ถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามมเข้าศีรษะสองนัดเสียชีวิตอยู่ที่พื้นในบ้าน
ใกล้กันนะครับมีอีกศพหนึ่งคือนางสาวจุธามาศศรีบางอายุสามสิบแปดเป็นลูกสาวของนางเรียม
และเป็นภรรยาของคนร้าย ถูกยิงด้วยปืนเก้ามมเข้าศีรษะสองนัดนะฮะ เสียชีวิตอยู่ที่ประตูหน้าบ้าน
นี่นะฮะแล้วก็มีอีกคนนึงบาดเจ็บนะครับ ชื่อว่านางสาวสุนิสาสุดเสนอายุสิบเจ็ดปี
เป็นหลานสาวของผู้ตายนะครับถูกยิงด้วยปืนเก้ามมเข้าหัวไหล่ด้านขวาหนึ่งนัด
ข้อมือขวาอีกหนึ่งนัดนี่ฮะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสงขลานะครับ
ที่เกิดเหตุที่สพสบาย้อยไปตรวจสอบ
มีปลอกกระสุนขนาดเก้ามอมออยู่ห้าปลอกนะครับ
มีกระสุนขนาดเก้ามมอีกหนึ่งนัดตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
ส่วนคนก่อเหตุ คือจ่าสิบเอกพีรพัฒน์อ่อนชาติ
นี่ฮะชื่อเล่นชื่อแอนนะเขาเรียกกันว่าจ่าแอนอายุสามสิบเจ็ดปี
ค่ะเป็นทหารพรานสี่สิบเจ็ดปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่วัดสวนแก้วอำเภอยหา
จังหวัดยาลาแต่บ้านที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ที่สงขลานะฮะ
เป็นสามีของนางสาวจุธามาศ แล้วก็เป็นลูกเขยของนางเรียม
คาดว่าจะเกิดจากความหึงหวงนะอาจจะคุยกันแล้วหึงหวงกันอะไรกัน
ก็เลยเอาปืนเนี่ยมายิงคนในบ้านแล้วก็หลบหนีไปนะครับ
ก่อนเกิดเหตุจ่าสิบเอกพีรพัฒน์หรือว่าจ่าแอนกลับมาจากการทำงานที่ยาลานะฮะ
กลับมาที่บ้านที่สงขลา แล้วมีปากเสียงกับภรรยาบันดาลโทษะ
ใช้ปืนเนี่ยยิงใส่ภรรยาแล้วก็แม่ยายจนเสียชีวิตค่ะยิงใส่หลานสาวบาดเจ็บอีกแล้วหลบหนีไป
ขับหนีไปแต่ว่ารถเนี่ยไปเสียหลักพลิกคว่ำตกถนนไปต่อไม่ได้
นะนี่ไปคว่ำอย่างนี้เลย ค่ะห่างจากที่ขับออกมาจากบ้านเนี่ย
สามกิโลนิดเองนะคะ แล้วก็เอาปืนเห็นไหมฮะ
ปืนสงครามแบบนี้นะฮะเพราะว่าตัวเองเป็นทหารพราน ค่ะ
คือที่บ้านเนี่ยใช้ปืนพกเก้ามอมอยิงเขานะ อ่า ปืนพกสั้น
แต่มีปืนสงครามอีกนะฮะปืนเอ็มโฟไปยิงชาวบ้าน
ไปยิงขู่ชาวบ้านเพื่อจี้ชิงจักรยานยนต์ของชาวบ้าน
อืม ค่ะ แล้วก็ขี่รถเขาหลบหนีไปนี่นะฮะ โอ้โหนี่การก่อเหตุนะครับ
ตอนนี้ยังหนีอยู่นะฮะ ยังหนีอยู่ค่ะแต่วันนี้เนี่ยคุณนัทพงศ์เรียบสันเทีย
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยลงพื้นที่ได้คุยทั้งกับคนในครอบครัวคนตาย
ที่อยู่ในเหตุการณ์ตอนเกิดเหตุได้คุยทั้งชาวบ้านที่ถูกยิงปืนขู่
เพื่อจี้มอเตอร์ไซค์แล้วก็ได้คุยกับวัยรุ่นที่ถูกบังคับแบบ
เอาปืนจี้เอวให้ขี่ไปส่งหลบหนีด้วยนะคะครับ คุณนัทพงศ์เนี่ยลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
ก็เจอกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานที่เขากำลังตรวจสอบที่เกิดเหตุอยู่
ก็เก็บหลักฐานกันก็มีนี่ค่ะรถโตโยต้าวีออสสีขาว
ทะเบียนขอชห้าหกสี่สามสงขลาอันนี้เป็นรถของจ่าแอนนะคะ
จอดอยู่เจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาไปตรวจสอบส่วนรถคันที่จ่าแอนขับหนีไปพลิกคว่ำ
ห่างจากบ้านประมาณสักสามกิโลเมตรกว่าเนี่ยนะคะเป็นรถของภรรยาก็คือนางสาวจุธามาศผู้ตายอะค่ะ
ครับ ซึ่งตรงทางโค้งตรงนั้นเนี่ย
รถคันที่คว่ำอยู่ก็คือโตโยต้าวีออสสีขาวเหมือนกันทะเบียนกรสี่สี่สี่หกสงขลานะคะ
สภาพก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นหงายท้องอยู่ที่ร่องน้ำ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนะทีมข่าวเราได้มาค่ะ
เป็นเหตุการณ์ตอนที่จ่าแอร์เนี่ยขับรถสีขาวหลบหนีด้วยความเร็วก่อนจะพลิกคว่ำตรงร่องน้ำตรงนี้
นี่ค่ะ นี่นะฮะ นี่ เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะคะ
คือขับผ่านไปเลย ก็หลังจากเกิดเหตุแล้วใช่ไหม เร็วมาก ใช่ค่ะ
นี่คือหลังจากเกิดเหตุนี่คือขับเราสโลให้ดูนะคะเนี่ยครับ
ขับพุ่งหนีนี่คือออกมาจากบ้านตัวเองแล้วก็ผ่านกล้องวงจรปิดมุมนี้ไป
ก่อนที่จะไปพลิกคว่ำตีรังกาหงายท้องอยู่ที่ร่องน้ำอะค่ะครับ
เราได้คุยกับนางสาวเล็กสุขสังนะคะป้าของผู้เสียชีวิตก็คือป้าของนางสาวจุธามาศภรรยาของจ่าแอนนี่แหละ
บอกว่าเมื่อวานนี้ตอนห้าโมงเย็นนั่งอยู่ที่บ้าน
ก็เห็นว่าจ่าแอนเนี่ยมาที่บ้านจุธามาศหรือว่าปลามาที่บ้านปลาภรรยาเขาชื่อปลา
จ่าแอนเนี่ยมาที่บ้านของปลาจ่าแอนซื้อเนื้อสัตว์ซื้อเบียร์ซื้อน้ำอัดลมมาที่บ้าน
เพราะนัดกันว่าจะมาทำหมูกระทะกินกันในครอบครัวฟังดูก็น่าจะแฮปปี้สุขสรรค์กันดี
ปรากฏว่าตอนที่ทุกคนกำลังนั่งกินกันอยู่เนี่ยเธอบอกเห็นว่าจ่าแอนดื่มหนักนะ
จ่าแอนกับแม่ยายกินเบียร์กันไปมากกว่าสิบสามขวดค่ะ
เมากันทั้งคู่ สักพักหนึ่งโอ้โหเสียงดังลั่นมาเลยทีเนี้ย
ทะเลาะกันอยู่ในบ้านไม่รู้ใครกับใครแหละแต่เป็นเสียงทะเลาะกันลั่นบ้านเลย
แล้วก็ได้ยินเสียงจ่าแอนเอาปืนยิงคนในบ้านเป็นชุดแบบปั้งปั้งปั้งแบบนั้นเลยอะค่ะ
ครับเธอก็เห็นว่าจ่าแอนเนี่ยออกมาจากแบบวิ่งออกมาจากบ้านด้วยท่าทีตกใจนะคะ
แล้วก็ขับรถของภรรยาหลบหนีไปโดยมีปืน เอ็ม โฟร์ กับปืนพกสั้นที่ใช้ก่อเหตุ
พกติดไปด้วย ซึ่งสำหรับความสัมพันธ์ของจ่าแอนกับนางสาวปลาผู้ตายเนี่ยนะคะ
เธอรู้แค่ว่าจ่าแอร์เนี่ยเป็นทหารพรานอยู่ที่ยาลา แล้วก็ประมาณสักเดือนสองเดือนถึงจะกลับมาที่บ้านครั้งหนึ่ง
หรือไม่ก็ช่วงวันหยุดที่เหมือนกับบทเวรที่ต้องลาดตระเวนอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็จะกลับมาที่บ้านครั้งหนึ่งส่วนฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นครูสอนเด็กในหมู่บ้านบาโหยค่ะ
แต่คู่นี้ทะเลาะกันบ่อยเรื่องหึงหวง
ก็ไม่รู้เลยนะเพราะว่าถ้าว่าเขาหลบกันก็นะว่าเขาหลบกันเงียบๆอะไรแบบนั้นแหละ
ว่าป้าก็ไม่รู้ผู้ชายนั้นป้ากะเล่นั้นว่าไม่ใช่คนแบบนิสัยแบบนี้
ก็เลยท่าทางที่เขาอยู่นั้น เขาดีเปิ้นกับ กับพี่น้องคู่ป่านั้นก็เขาดีเปิ้น
ถึงกับป้าก็ไม่รู้ว่าเขาหนีใช้แบบนี้นะ
ทีนี้เรายังได้คุยกับลูกสาวของนางสาวปลาผู้ตายซึ่งเธอบอกว่าหนูเนี่ยรอดตายมาได้เพราะยายช่วย
ยายก็คือแม่ยายที่โดนยิงตายเหมือนกันน่ะนะคะนางสาวสุรีรัตน์นะคะลูกสาวนางสาวปลาเธอบอกว่า
แม่เนี่ยเพิ่งคบกับจ่าแอนได้แค่สองปีจ่าแอนเป็นทหารลาดตระเวนอยู่ที่อำเภอยหาจังหวัดยาลา
กลับมาบ้านทีเดือนละหนึ่งถึงสองครั้งหรือไม่ก็ทุกรอบวันหยุดของการเข้าเฝ้าเวรเฝ้าระวังภัยต่าง
เมื่อวานเนี่ยอยู่ในบ้านกันสี่คนจ่าแอนถามแม่แบบนี้ค่ะ มีคนใหม่หรือเปล่า ครับ อืม
แล้วก็โทรหาผู้ชายคนนึงไม่รู้ใครแหละโทรหาผู้ชายคนนึง
แอนเดินออกไปคุยที่หน้าบ้านครับสักพักพอคุยเสร็จเดินกลับเข้ามา
เอาปืนจ่อยิงหัวแม่สองนัดตายเลย แล้วก็จับเธอก่อนที่จะไปหาแม่ยายเนี่ย
แอนจับตัวเธอนะคะก็คือลูกสาวของภรรยาเนี่ยนะ กดลงกับพื้นแล้วเอาปืนจ่อหัวไว้อะค่ะ
แต่ยายก็คือแม่ยายวิ่งมาห้ามจ่าแอนก็เลยหันปากกระบอกปืนไปจ่อยิงแม่ยายที่หัวตายไปอีกคนนึง
เธอดิ้นหลุดก็เลยวิ่งหนีรอดตายมาได้อย่างหวุดหวิด โทรหาคนที่เขาคิดว่าเป็นชู้กับแม่ แล้วก็เขาหา
ครับ แล้วแม่แม่ไม่พอ
ใจเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง แล้วแม่ก็เลยตีเขาแล้วทีนี้
มันแบบ มันแบบเขา
เขาโกรธเขาคิดว่าแม่นั้นห่วงห่วงฝ่ายนู้นแล้วก็เขาก็เลยเอาปืนขู่แล้วเขาผลักแม่ไปที่ประตู
ครับ แล้วเขาก็ยิงแล้วเขาเอาปืนจี้
เนี่ยค่ะน้องอายุสิบเก้าเองนะคะ
นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่บ้านหลังจากที่จ่าแอนก่อเหตุยิงทั้งภรรยาตัวเอง
แม่ยายแล้วก็หลานจนบาดเจ็บส่วนแม่ยายกับภรรยาเสียชีวิตเนี่ย
เขาขับรถภรรยาหนีออกมาจนไปพลิกคว่ำเราก็ตามรอยจ่าแอนไปเลยนะคะ
ไปคุยกับนางสาวกฎชกรค่ะเป็นคนที่บ้านเนี่ย
ใกล้ใกล้กับจุดที่จ่าแอนเนี่ยขับรถพลิกคว่ำแล้วเธอนี่แหละ
คือคนที่โดนขู่เพื่อจะเอามอเตอร์ไซค์ไปเธอบอกว่าเธออยู่ในบ้าน
ได้ยินเสียงรถเสียหลักพลิกคว่ำก็เลยออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น
เห็นจ่าแอนพยายามคลานออกมาจากรถเธอก็หวังดี
จะวิ่งเข้าไปช่วยว่าเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นไหมไหวหรือเปล่า
บาดเจ็บไหมกลายเป็นว่าพอเธอส่องไฟฉายไปสองทาง
วิ่งเข้าไปช่วยปุ๊บเนี่ยจ่าแอนพูดขึ้นมาก่อนเลยว่า
ถอยออกไปอย่าเข้ามาใกล้ พอพูดเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ
จ่าแอนก็เอาปืนสงครามเอ็มโฟร์ยิงลงพื้นนัดหนึ่งเปรี้ยงเลย
แล้วบอกว่าผมไม่ทำร้ายใครแต่ถอยออกไป
ตกใจมากเธอก็เลยวิ่งหนีเข้าบ้านไปนะคะ
ระหว่างหนีจ่าแอนพูดกับเธอบอกว่าขอมอเตอร์ไซค์หน่อยจะหลบหนี
ตอนแรกเธอก็ไม่ยอมให้ค่ะแต่ว่าจ่าแอนจากปากกระบอกปืนที่ชี้ลงพื้น
หันมาเจาะที่เธอเลยแล้วบอกว่าขอรถมอเตอร์ไซค์
เธอเลยต้องยื่นกุญแจรถให้ไปแต่รถเธอเนี่ยไฟหน้ามันขาด
แอนขี่ไปได้พักนึงก็ขี่รถกลับมาคืน
แล้วค่อยไปขู่ชิงรถวัยรุ่นในหมู่บ้านให้พาหลบหนีค่ะ ได้ยินเสียงรถขับมาอย่างไวเลยค่ะแล้วก็พุ่งชนกับแท่งเบรีเออร์ค่ะ อันนี้ก็กระเด็นไปตกอยู่
ทาง ก็ตกใจวิ่งออกมาดู ทีนี้ก็สังเกตเห็นเขาถือปืนนะคะปืน เอ็ม สิบหก ออกมาวางอยู่บนถนนแล้วเขาก็ขอไฟฉาย เขามุดเข้าไปเก็บปืนพกสั้นกระบอกหนึ่งเป็นเก้ามมค่ะ เขาก็เดินออกมาแล้วก็มองมาที่รถมอเตอร์ไซค์ของกุญแจรถนะคะส่วนหนึ่งเขาก็เมาด้วยค่ะเพราะขับรถสายไปสายมาแล้วเขาก็คงเจ็บจากที่รถพลิกคว่ำด้วยมีน้อง
ผู้ชายคนนึงอะค่ะจังหวะนั้นเขาขับรถผ่านมาพอดีเขาก็เลยขึ้นซ้อนมอไซค์น้องเขาแล้วก็บอกให้น้องเขาขับไป ต่อจากเหตุการณ์นี้พอขี่มอเตอร์ไซค์มาคืนผู้หญิงคนนี้แล้วเพราะไฟหน้ามันขาด
มีน้องผู้ชายก็ไม่น้องแล้วล่ะค่ะนายซาอุดีมะแซเขาอายุสามสิบเอ็ดปีแล้วนะคะ
ขี่รถผ่านมาจังหวะนั้นพอดีค่ะกลายเป็นว่าโดนเอาปืนขู่บอกให้พาหนีนะคะ
ซึ่งตำรวจเนี่ยตามตัวนายซาอุดีเจอนะคะ
ก็เลยขอมาให้ปากคำหน่อยว่าเรื่องราวตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
เขาบอกว่าคือตอนนั้นเนี่ยเขากำลังขี่รถกำลังจะกลับบ้าน
ซึ่งเขาก็ไปเจอจ่าแอนนี่แหละเอาปืนขู่บอกว่าให้พาไปส่งหน่อย
เขาก็ต้องขี่พาไปเพราะเอาปืนจี้เอวไปเลยนะคะขู่ไปแบบนั้น
แล้วก็ให้ข้อมูลตำรวจในจุดที่จ่าแอนไปทิ้งปืนสงครามจนนี่ค่ะ
จุดที่ทิ้งปืนคือป่าที่อยู่ระหว่างทางเข้าพื้นบ้านบ้านบาโหยอะค่ะ
ห่างจากจุดที่รถพลิกคว่ำประมาณสิบสามกิโลเมตร
นายซาอุดีบอกว่ากำลังขี่มอเตอร์ไซค์จะกลับบ้านไปเจอจ่าแอนถือปืนสงครามเล็งใส่เลย
แล้วบอกหยุดรถอันนี้คือเหมือนปล้นเลยอะบอกหยุดรถ
แล้วบอกว่าไปส่งหน่อยที่สี่แยกไฟแดงตรงหน้าโรงพยาบาลสบาย้อย

ต้องไปแล้วล่ะค่ะปืนสงครามเจาะขนาดนี้
ระหว่างทางนะคะเขาบอกว่าจ่าแอนขึ้นซ้อนรถเขา

เขาก็รีบบิดมอเตอร์ไซค์ไปให้ถึงจุดที่แบบจ่าแอนสั่งให้ไปให้เร็วที่สุด

พี่ผมกลัวถูกพี่ยิงอะ

แล้วก็เลยโยนปืนทิ้งเข้าป่าข้างทาง

แต่ปืนสั้นที่ใช้ก่อเหตุยิงเมียยิงแม่ยายยิงหลาน
ขนาดเก้ามอมอเนี่ยยังอยู่ในมือ
ก็เอาปืนอันนั้นมาจี้เอวนายซาอุดีต่ออยู่ดีค่ะ
เขาบอกผมก็ต้องพยายามข่มใจตัวเอง
บิดมอเตอร์ไซค์ไปถึงจุดที่เขาให้ไปส่งให้เร็วที่สุด
พอลงรถเนี่ยจ่าแอนยื่นเงินให้เขาห้าร้อยบาทแล้วบอกว่า
ขอบใจมากเอาเงินไปเติมน้ำมันนะ โอ้โห
ส่วนเขาเนี่ยขี่รถบิดกลับบ้านแบบไม่หันหลังกลับมามองอีกเลยอะค่ะ
ขู่เอาปืนมาเจาะให้ให้ ให้ไปส่งอย่างเดียวให้ขับไป ไปออกมาทางทางทางนี้ ผมก็ขับรถมาตามที่เขาบอกนะ เขา เอาปืน ครับ เอาปืนที่อยู่ตลอด เวลา ครับ อืม อืมอืมเขาเอาปืนจี้ หลัง เราตลอดเวลา หรือว่าไง อืมเอา ไอ้ปืนยาวนั้นใช่ ไหมฮะ
พอตอนนั้นเขาได้บอกเลยไหมว่าต้องไปจุดหมายที่ไหนยังไง
แกบอกว่าให้มาส่งให้รีบมาส่งแกที่ที่ที่ที่ตลาดครับ ให้ขับเร็ว
ให้ขับแบบบิดเร็วอย่างเดียวครับไม่ได้คุยอะไรไม่ได้อะไร
แกก็ถืออยู่ แล้วแกก็บอกให้ให้ให้ให้ขับรถไป ตามที่แกบอกนะครับ
ผมก็เออพอแกไม่มีปืนยาวผมก็ ก็มาส่งเขา
เขาลงรถเขาก็เดินข้ามถนนไปครับ
อย่างที่บอกว่าจ่าแอนหรือจ่าสิบเอกพีรพัฒน์อ่อนชาติ
ตอนนี้ยังหลบหนีอยู่นะคะแต่ว่าศาลจังหวัดนาทวีเนี่ยอนุมัติออกหมายจับแล้ว
แล้วเจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างติดตามตัวจ่าแอนมาดำเนินคดีด้วยค่ะ